คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นางเอกสาวปูปรายากันบ้างดีกว่า

งานยังรุมแน่นเหมือนเดิมทั้งงานละครซีรีส์อีเวนต์

เจ้าตัวขอเปิดอกคุยผ่านสื่ออีกครั้ง
ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังวางแพลนที่จะก้าวไปเป็นนักแสดง
ระดับต่างประเทศแบบเต็มตัว
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการหาผู้จัดการส่วนตัว
เพื่อดูแลเรื่องของการแสดงโดยเฉพาะ
แต่ยังไงเธอยืนยันนะคะว่า
ไม่ทิ้งงานวงการบันเทิงไทยอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนนี้โฟกัสหลักคืออยากเรียนการแสดงเต็มตัวต่างประเทศ

ปูคิดว่าที่นี่เราเหมือนที่นี่เป็นครูและโรงเรียนสอนที่ดีสำหรับปู
แล้วปูก็สร้างชื่อเสียงระดับหนึ่งที่นี่แล้ว
แล้วปูก็มองว่าสเต็ปต่อไปของปูก็คือต้องไปจุดนู้น
ปูว่าของปูละครสิบห้าเรื่อง
หนังสามเรื่องแล้วก็ซีรีส์เรื่องหนึ่งผลิตเอง
ว่าน่าจะนิดนึงไม่ได้แปลว่าตัวเองเก่ง
แต่ปูว่าในเชิงว่าผลงานที่จะไปโชว์ได้ที่นู่นว่าเราพอมีงาน

นี่คุณภาพมาแน่นมาเต็มนะคะ
ด้วยข้อความที่หยาบคายล่วงละเมิด
ว่าหากยังไม่หยุดจะดำเนินคดีอย่างแน่นอนค่ะ
มันเป็นเส้นบางระหว่างแฟนคลับกับคนที่ทำอะไรไม่ปกติ
ก็เลยรู้สึกว่าเดือนที่แล้วก็มีคนเขียนจดหมายมาที่คอนโดยาวมาก

คนก็เตือนเขาแล้วหวังว่าเขาจะได้รับฟัง
รวมถึงคนเขียนจดหมายแล้วก็เตือนออกสื่อแล้วเนาะว่า
ขอให้หยุดอย่ามาเลยถ้าชอบมีวิธีอื่น
จริงค่ะถ้าเกิดว่าชอบใครสักคนหนึ่ง
เราบอกว่าปลื้มชื่นชอบในผลงานเขามาก
ติดตามเขาที่ผลงานไม่ใช่ไประรานเขาแบบนี้แบบนี้เนี่ย
เขาเอาเรื่องนะคะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะ